แม้ว่าในตอนนี้ครับสถานการณ์ของโปรลิโอนั้น
จะไม่ได้มีการแพร่ระบาดมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ

เพราะว่ายังมีอีกหลายประเทศที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโปรลิโออยู่
เราจะไปดูกันนะครับว่าในโลกนี้มีประเทศไหนบ้าง
ที่ยังต้องมีการเฝ้าระวังไปที่จุดแรกกันก่อนเลยครับ
นั่นก็คือประเทศลาวที่เห็นอยู่นี่
อันนี้ก็เป็นข่าวในขณะนี้นะครับที่มีการแพร่ระบาด
อันนี้ก็จะเป็นเชื้อไวรัสโปรโยสายพันธนิดวัคซีน

มีผู้ติดเชื้อในลาวทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกัน ตรงนี้มีที่ เจ็ด คนนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีพบผู้ติดเชื้อในมาดากัสการ์แล้วก็ในยูเครนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดู
ประเทศอื่นกันต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นเชื้ออีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเชื้อของการกลายพันธุ์จากวัคซีนเช่นกัน
แต่ว่าจะพบในแถบแอฟริกาตะวันตกแล้วก็ในรัฐยะไข่ของพม่า
ซึ่งรวมกันแล้ว สอง จุดนี้มีผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด สอง รายด้วยกันครับ
แล้วก็จุดที่เราจะไปดูต่อไปก็เป็นจุดที่ เรียกได้ว่าเป็นจุดสีแดง
นั่นก็คือว่ามีคนที่ติดเชื้อโปรลิโอค่อนข้างมากนะครับ
นั่นก็คือในประเทศอาฟกานิสถานแล้วก็ปากีสถานซึ่งอยู่ติดกันเลย
ยี่สิบ รายในอาฟกานิสถาน
น้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีอยู่ ยี่สิบแปด ราย
อัฟกานิสถานอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ยี่สิบ รายนะครับ
ส่วนปากีสถานครับมีผู้ที่ติดเชื้อโปรลิโอ
เมื่อปีที่แล้วทั้งหมด ห้าสิบสี่ รายด้วยกัน

ขณะนี้ในปีนี้ก็มีรายงานผู้ติดเชื้อแล้วหนึ่งราย
ปีที่แล้ว ห้าสิบสี่ ราย ปีนี้เพิ่งต้นปีมา
ตอนนี้มีแล้วครับหนึ่งรายด้วยกัน

องค์การอนามัยโลกก็ยังคงเฝ้าระวัง
อย่างใกล้ชิดสถานการณ์สถานการณ์ในพื้นที่ทุกสัปดาห์

รวมถึงผู้ที่อยู่อาศัยแล้วก็ผู้ที่อยู่นานกว่า สี่ สัปดาห์
ก็มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับวัคซีน

จะเห็นได้นะครับว่าทางอัฟกานิสถานแล้วก็ปากีสถานนั้น
ถือว่าเป็นประเทศที่มีผู้ที่ติดเชื้อมาก

ตอนนี้มีผู้ป่วยถึงกว่าร้อยละเจ็ดสิบจากผู้ป่วยทั่วโลก

อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี
ความยากลำบากในการป้องกันนั้น

เพราะว่ามีกลุ่มติดอาวุธที่มีการตั้งข้อสังเกตว่า
เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่ไปให้วัคซีนในการป้องกันโรคโปรลิโอนั้น
จึงมีการใช้ความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่แพทย์ที่ได้เข้าไปช่วยเหลือ